คุณผู้ชมค่ะกลับมาติดตามข่าวบันเทิงกันต่อค่ะ
และอย่างที่บอกไปเบรกที่แล้วว่า

แล้วก็คุณอ้ำพัชราภานั่นเอง
ที่เอามาให้ดูเนี่ยไม่ใช่ว่าจะเปรียบทงเปรียบเทียบอะไรนะคุณผู้ชม
เพราะว่าทั้งคู่ก็สวยแล้วก็ฮอตมากเหมือนกัน
แต่ด้วยความบังเอิญบังเอิญ
ฮอตของสาวใหม่ดาวิกาค่ะโดดเด่นมาเลยนะ
ยอดพุ่งสูงถึงสิบสองล้านสี่แสนคนนะคุณผู้ชมนะ
ซึ่งจากยอดที่เพิ่มขึ้นแบบรวดเร็ว
หลายคนก็จับตามองว่าโอ้โหยอดพุ่งตอนนี้เทียบเท่ากับซุปตารุ่นพี่
อ้ำพัชราภาคนสวยเป็นที่เรียบร้อยแล้วเหมือนกันค่ะ
แล้วเมื่อวานเนี่ยเราเจอน้องใหม่ดาวิกาในฐานะพรีเซนเตอร์แบรนด์เครื่องสำอางชื่อดังค่ะ
ใหม่ก็ตอบเกี่ยวกับประเด็นนี้เหมือนกันนะ
ใหม่บอกว่ายอมรับแหละว่าเรื่องถูกเปรียบเทียบเป็นเรื่องที่ห้ามไม่ได้ค่ะ

พร้อมกับเผยรูปที่ทำเอายอดคนกดไลค์คนติดตามเนี่ย

จะเป็นรูปอะไรยังไงเดี๋ยวไปฟังใหม่ดาวิกาเลยจ้า
ตอนนี้สิบสอง สิบสองสิบสองค่ะเป็นสิบสองที่ดีมากขอบคุณมากเลยค่ะ
ส่วนใหญ่ที่ร้านวิวคือชุดแบบโปอะ
มันจะเป็นเหมือนชุดแบบมินเห็นเนื้อหน่อยอะไรอย่างนี้
อันนั้นจะเป็นแบบได้ล้านไลค์อะไรอย่างนี้ค่ะ
ส่วนใหญ่แล้วจะแบบเสื้อผ้าน้อย
เรื่องเปรียบเทียบหนีไม่ได้ใช่ไหมคะ

มันเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วในเรื่องของตัวเลขอะไรอย่างนี้ค่ะ เอออย่าไปโฟกัสที่เรื่องตัวเลขคุณผู้ชมค่ะเอ็นดูนะ
เสื้อผ้าน้อยๆชิ้น จริงมันเป็นอย่างนั้นจริง
นี่ล่าสุดคุณผู้ชมอัปเดตกันสดร้อนเลยนะคะ
ตอนนี้นะคะอย่างที่ทราบคุณลิซ่าที่หนึ่งใช่ไหมคะแบมแบม
ให้ดูคุณอ้ำพัชราภานะคะ
เป็นเวลา สิบสี่ วันเพื่อความปลอดภัยของพนักงานแล้วก็ลูกค้าค่ะ ตกใจค่ะเพราะเรารู้สึกว่าโควิดอะมันเป็นเรื่องใกล้ตัวแต่เราไม่คิดว่ามันใกล้ตัวขนาดนี้อะ พอเกิดเรื่องนี้มันก็เหมือนแบบยิ่งทำให้เราระวังตัวมากขึ้นนะคะ
แต่ตอนนี้ก็ดีดีขึ้นเยอะร้านกลับมาเปิดปกตินะคะ
แล้วก็ดูแลเรื่องมาตรการต่างเว้นระยะห่าง
แล้วก็ทำความสะอาดปกติก็มาได้ค่ะ ตอนนี้ปลอดภัยไปได้แล้ว